คุณผู้ชมเรามาต่อกันเรื่องของตำรวจซึ่งเป็นมือปราบมือดี
ต้องบอกว่าดีมากปราบได้ทั้งโจรปราบได้ทั้งผี
วันนี้ปราบยันผีเลยเหรอคะ มีคนผีเข้าไปท่องคาถา
ผีออกจริงจริงเขาบอกว่าเขาเคยบวชมาสิบปีเลย
จำคาถาได้แล้วก็ไปท่องคาถาไล่ผีได้
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ตำรวจมือปราบคนนี้เขาไล่ผีนะครับ
จะสมุปาทันเยวาสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ไว้มัสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมัสสุปาทายทางอุปาจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีมัสสานิโรธายทางนิโรธติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยา

จำแม่นนะแต่ว่าคือท่องพระไตปีดกนะไม่ได้เป็นคาถาแบบว่า

มันอยู่ในเฟซบุ๊คของสถานีตำรวจภูทรนาแก่จังหวัดนครพนมนะฮะ
มีการโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปของร้อยตำรวจเอก
ภูริทัศน์ภูริทัศตานนท์หรือว่าผู้กองภูครับ
ผู้กองภูเนี่ยเป็นรองสารวัตรปราบรามสพนาแก่
กำลังนั่งคุยกันกับผู้หญิงคนนี้สวมชุดสีขาว
มีอาการแปลกเหมือนผีเข้าผีสิงนี่แหละครับ
โดยคลิปมีการพูดภาษาท้องถิ่นกัน
คุยกันไปโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาจนรองสารวัตรคนนี้
เริ่มสวดมนต์เป็นการสวดปกิจจะสมุปปาท
เป็นการแผ่เจริญจิตเมตตาปราบมารแก่ผู้ที่มีทุกข์

โดยทางด้านของผู้กองภูเองบอกว่า
ตราบใดที่เจ้ายังยึดมั่นถือมั่นจากบวกนี้ไม่ต้องมาตาขวาง
ผมมีเมตตาจึงมาคุยกับคุณ เจ้าก็ตาย ผมก็ตายเหมือนกัน
ผู้หญิงที่ถูกผีสิงก็พูดมาว่ามึงรู้จักกูไหม

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปยังสภนาแก่
มือปราบมารปราบผีอะไรนี่แหละนะ
ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่ตามปกตินี่
ไปเจอผู้กองภูนะครับผู้กองภูเล่าให้ฟังว่าในคลิปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือตอนนั้นเนี่ยนะเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งในพื้นที่
มีการคุ้มครั่งโวยวายนะพยายามเข้าไปบ้านของคนอื่น
ซึ่งบ้านนี้เขามีชาวต่างชาติอยู่
ผู้กองก็มีคนแจ้งมาผู้กองก็ไปถึง
ตอนแรกก็เจรจาก่อนต่อรองสอบถามก่อนแต่ว่าคุยไม่รู้เรื่องอะครับ

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นอาการของการถูกพูดผีปีศาจเข้าสิง
ตัวเองก็เลยเคยบวชมณีนาก็เลยใช้หลักธรรมะที่ร่ำเรียนมา
พูดคุยกันจนจนเกิดสติขึ้นมาแล้วก็มีการสวดมนต์เป็นการสวดบทแผ่เมตตา
แล้วก็สวดสาธยายธรรมตามตำราพระไตรปิฎกเรียกบทสวดปฏิจจะสมุปบาท
ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าเคยสวดให้กับพระสาวกได้ฟัง
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอริยสัตว์ศรีหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
คือความจริงอันประเสริฐทุกมักสมุทายนิโรธอะไรอย่างนี้นะฮะ
จู่เนี่ยก็มีอาการแปลกขึ้นมา คือต้องเป็นการสวด แบบนี้ขึ้นมา
แล้วพอคุณป้าเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องพอเหมือนถูกผีเข้าใช่ไหม
พอพระเขาสวดมนต์ขึ้นมานะเออเริ่มสงบลงจริงๆอะแล้วก็เหมือนแบบเหมือนผีออกแล้วก็สลบฟุบไปเลย
นะฮะเอาไปฟังเสียงของผู้กองภูนะฮะ
ไม่รู้จะทำไงนะครับผีเข้าสั่นสั่นสั่นงกงกนะครับชี้หน้าด่านะครับ
ผมไม่รู้จะทำไงผมก็ เจริญเมตตานะครับแผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ สวดนะครับ
ไม่ใช่สวดนะเขาเรียกสาสาธยายธรรมนะครับ ปฏิจจสมุปบาทนะครับสายเกิดสายดับของอริยสัจสี่
แต่ที่ผมให้ที่ผมทำไปเนี่ยไม่ใช่ว่าผมมีอิทธิฤทธิ์หรือว่าผมมีเวทมนต์อะไรนะครับ
แต่ว่าผมมีความเมตตาในในเขาในในคนคนนั้นนะครับ ว่าอยากให้เขาเขาเขาอุปทานเรื่องนี้นะครับ
ผมจึงมีความเมตตาก็ก็ให้เรื่องธรรมะไป
บางที ธุลีในดวงตาเขาอาจจะมีน้อยนะครับเขาอาจจะ ระลึกทำได้
ผมก็เลย ท่องบทอิทธัปปยตานะครับแค่ท่อนแรกนะครับท่อนที่สองยังไม่จบเลยครับ
เขาก็ล้มลงก่อนนะครับก็ให้ความช่วยเหลือตามอัตภาพนะครับ

เพราะว่าคืออันนี้ใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริง
ทุกข์สมุทัยนิโรธมาร์ค ใช่เหตุเอ่อก็คือหนทางการดับทุกข์นั่นแหละ
ริยสัตว์ศรีนี่ก็คือจริงแล้วทุกคนชาวพุทธทุกคนรู้จักกันดี
ใช่นะฮะแล้วก็สวดบทต่างนานาต่อไปนะฮะ
สำหรับประวัติของผู้กองภูเนี่ยเคยบวชเรียนตั้งแต่อายุสิบสามปีคุณผู้ชม
รวมบวชเรียนทั้งหมดเก้าปีเก้าเดือน
แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลเกียรติบัติตำรวจสีขาวจริยธรรมดีเด่น
ดาวคุณธรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย
นับถือนะฮะปราบมารปราบโจรแล้วก็ยังปราบผีได้อีกด้วย
ก็ถือเป็นการเรียกสติด้วยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า